ท่านผู้ชมครับท่านที่ตามข่าวเรื่องของน้องชมพู่อยู่เนี่ยเดี๋ยวหลังสองทุ่มนะฮะ
ใช่ค่ะวันนี้เรามีรายละเอียดเยอะเลยนะครับเพราะว่าผู้สื่อข่าวเราอยู่ในพื้นที่นะครับ
แต่ว่าช่วงนี้นะครับมาดูเรื่องของหนุ่มบิ๊กไบท์พลเมืองดีก่อนน้องเนยนะฮะท่านยังจำได้ไหมครับ
หนุ่มบิ๊กไบท์ที่ไปช่วยเหลือในช่วงเวลาที่มีการกราดยิงที่โคราช
ตอนนั้นอาจารย์ทหารคลั่งนะครับที่ว่าใกล้กราดยิงไปหลายจุดหลายที่
ก่อนจะไปเข้าไปในพื้นที่ของห้างสรรพสินค้า Terminal Twenty One ที่โคราช
ตรงจุดเนี้ยเขาเห็นว่ามีการยิงกันเกิดขึ้นหนุ่มบิ๊กไบท์คนนี้ก็เลยจอดรถลงไปนะครับ
พยายามจะไปช่วยเหลือคนที่ถูกยิงแล้วกลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยก็ถูกยิงไปด้วยจนบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
อาการนี่สาหัสมากนะครับรักษาตัวอยู่สามเดือนกว่า
ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะครับถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะ
เหตุการณ์ในครั้งนี้เห็นไหมครับพอเขาเห็นเนี่ยเขาไม่เมินเฉยเลยจอดจักรยานยนต์
แล้วพยายามลงไปช่วยเหลือคนเจ็บนะฮะแต่ว่าถูกคนร้ายที่เป็นจ่าทหารคลั่งยิงใส่จนได้รับบาดเจ็บนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ผู้ที่ถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
หนุ่มบิ๊กไบท์คนนี้คือนายจิรัติการนอบไทยหรือว่าเนยอายุยี่สิบห้าปีนะครับนี่นะฮะ
หลังจากที่ถูกยิงไปในครั้งนั้นนะครับต้องเข้ารักษาตัวในห้องไอซียูของโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมานะครับ
ถูกตัดไตไปหนึ่งข้างนะฮะส่วนอีกข้างหนึ่งตอนนี้ก็มีปัญหาคือไตไม่ทำงานนะครับ
ม้ามนี่ก็เสียหายนะครับต้องผ่าตัดอยู่หลายรอบ
ออกจากห้องไอซียูได้เมื่อวันที่หนึ่งเมษายนและตอนนี้นะครับ
อาการก็ดีขึ้นตามลำดับ แปดพฤษภาคมที่ผ่านมามีข่าวดีขึ้นไปอีกครับ
เพราะว่าเนยนะครับตอนนี้เริ่มทำกายภาพบำบัดได้แล้วนะฮะ
ไปทำวันแรกเมื่อแปดพฤษภาคม ทีแรกเนี่ยมีข่าว
ตอนแรกเนี่ยโอ้โหถึงขั้นพ่อบอกอาจจะต้องตัดแขนใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนั้นนะ นะฮะแต่ก็โชคดีมากที่คุณหมอเนี่ย
ก็สามารถช่วยไว้ได้นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างจนอาการเนี่ยดีขึ้นตามลำดับ
แม่ของน้องเนยได้โพสต์ภาพของลูกชายนะครับนั่งอยู่บนรถเข็นแล้วก็ชูสองนิ้วนะฮะ
นี่ฮะลักษณะสู้นี่แบบนี้นะครับด้วยแววตาที่สดใสแล้วครับ
แม้ว่าจะใส่แมสนะเราอาจจะไม่เห็น รอยยงรอยยิ้มแต่ดูแววตาแล้วเนี่ย
จับได้ว่าเออเขาก็มีอาการสดใสขึ้น นะฮะ ใช่ค่ะ
แม่ก็โพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวแล้วมีข้อความบอกว่า
อาการลูกเนยดีขึ้นมากแล้วค่ะ ได้คุณหมอคุณพยาบาลที่เก่งมากคอยดูแล
ได้กำลังใจจากทุกคน หลังจากโพสต์ไปก็มีคนมาให้กำลังใจ
อวยพรอีกเยอะขอให้เนยเนี่ยแข็งแรงไวนี่นะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่บ้านของ น้องเนยนะครับ
หรือว่านายจิรัติการได้เจอกับคุณพ่อจ่าสิบเอกวิศนุ
อ่าพ่อนี่ก็เห็นไหมฮะ กำลังจิ้มจิ้มจิ้มเนี่ย
อันนี้ทำหมูกรอบ ต้องจิ้มตรงหนังมันก่อน
แล้วเดี๋ยวไปนึ่งไปทอดอีกทีค่ะนี่ฮะคุณพ่อบอกว่า
ซื้อหมูสามชั้นมาทำหมูกรอบให้ลูกชาย
ลูกชายบอกว่าอยากกินหมูกรอบนี่ฮะแล้วก็เล่าว่าตอนนี้อาการของลูกชายดีขึ้นนะครับ
บอกว่าต้องรอให้ร่างกายแข็งแรงมากกว่านี้ก่อนเดี๋ยว
คือยังไม่ใช่ว่าแข็งแรงมากกว่านี้แล้วจะออกจากโรงพยาบาลนะ
แต่ต้องผ่าตัดอีกรอบนึงโดยเฉพาะแขนเนี่ยอืม
เนี่ยที่คุณหมอช่วยไว้ได้ยังไม่ต้องตัดทิ้งเนี่ยหมอบอกว่าเดี๋ยวต้องผ่าตัดอีกรอบหนึ่ง
ก็เลยต้องบำรุงร่างกายให้แข็งแรงพร้อมสำหรับการผ่าตัดในช่วงนี้
หมอก็เน้นให้สุขภาพแข็งแรงให้มากมากก่อนเพราะว่ามันมีผลเกี่ยวกับจะต้องจะต้อง
ผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งซึ่งซึ่งต้องเก็บตรงที่ผ่าตัดอ่า
ลำไส้ขับถ่ายไว้ตรงเนี้ยข้างตัวแล้วก็แขน แขนยังยังต้องผ่าตัดใหม่
เพราะว่าเนื่องจากกระสุนที่ที่ยิงเข้าไปเนี่ยมันเป็นกระสุนทำลาย ทำให้เนื้อ
เนื้อหายไปเลยเกือบครึ่งหายไปเกือบครึ่งแล้วเส้นเอ็นเส้นประสาทมันหายไป
มันไม่ได้ขาดมันหายไปซึ่งตอนนี้ก็ต้องรอคุณหมอว่าเขาจะทำไงต่อ
ตอนนี้เขาก็พูดอยู่เขาอยากกลับทำงานเหมือนเดิมแต่ซึ่ง ทุกคนเข้าใจเนาะว่า
ร่างกายไม่เหมือนเดิมกลับไปทำงานที่เดิมก็คงจะยาก
แล้วจะมีงานอะไรมารองรับอีกตรงนี้เขาก็เป็นห่วงถามคุยกับเขาว่า
แล้วเนยอยากทำอะไรเขาก็ยังคิดอะไรไม่ออกเพราะว่า เขาเป็นแบบนี้
ซึ่งเราก็ต้องคอยให้กำลังใจเขาให้เขาฟื้นฟูจิตใจให้ดี นี่ฮะ
ก็ทางครอบครัวของน้องเนยก็ฝากขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ตลอดนะฮะ
ตอนนั้นท่านผู้บัญชาการทหารบกก็บอกว่าก็จะดูแลทุกคนนะฮะ
ทั้งครอบครัวของผู้ที่ต้องเสียชีวิต
หรือว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยฮะก็ต้องรอดูว่าอาการดีขึ้นแล้ว
อาจจะสามารถช่วยเหลือเรื่องการทำงานอะไรต่างๆของน้องเนยได้ยังไงบ้าง ครับนะคะ